ส่วนช่วงนี้ครับไปดูเรื่องราวของคุณวิชัยศรีวัฒนประภากันครับ
เมื่อวานนี้ครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสโมสรเลสเตอร์กำนำโดย
เบนดาดรอเจอร์ผู้จัดการทีมเจบี้วาดี้
ดาวยิงทีมชาติอังกฤษนะครับชินจิโอกาซากิ
หน้าทีมชาติญี่ปุ่นเวสมอร์แกนกัปตันทีมแล้วก็สตาร์ฟโค้ชครับ
รวมทั้งสิ้นสี่สิบเอ็ดคนเดินทางจากอังกฤษมาที่ไทย
มาถึงสาระสี่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารครับ
เพื่อร่วมในพิธีสวดพระอภิษฐรรมนายวิชัยศรีวัตนประภา
อดีตประธานสโมสรและก็อดีตประธานกรรมการกลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
ซึ่งเป็นการสวดพระอภิษฐรรมคืนสุดท้ายหลังจากที่บรรจุศพบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวัน
สำหรับกำหนดการพระราชทานเพลิงศพนายวิชัยในวันนี้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลจะเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงนะครับในเวลาสี่โมง
สามารถที่จะไปร่วมพิธีในครั้งนี้ได้ครับขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับการจากไปของคุณวิชัยนะครับ